ตอนนี้หลายกระทรวงก็มีการจัดกิจกรรม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่าง หลากหลายเลยนะคะ

กระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีการร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ
เขามีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
เป็นการจัดให้ประชาชนทั่วไปนั้น
ก็มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้ด้วยนะคะที่วัดอรุณค่ะ
พร้อมจัดกิจกรรมเข้าดาวมิติใหม่แสงสี
แต่ว่ามีความสงบแบบไทย
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

การจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ร่วมกับนางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่า

ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดงานปีใหม่
โดยนำมิติความสงบจากกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย

ผ่านการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งความสุขให้แก่ประชาชนคนไทย
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
รวมถึงประชาชนทั่วโลกด้วย

เตรียมจัดกิจกรรมแสงสีม่านน้ำที่วัดอรุณ

และนึกถึงภาพลักษณ์ที่สงบและมีความสุขของประเทศไทย

ชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ

ก็จะมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่า
วิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
โดยร่วมกับวัดทั่วประเทศ
จัดสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการจัดสวดมนต์ข้ามปี
ก็จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม

ระหว่างเวลา สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที
โดยมีกิจกรรมบรรยายธรรมตักบาทปีใหม่
ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา

ให้กับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมด้วย